คราวนี้นะคะเราจะไปต่อกันนะคะ
ไปกินข้าวโพดอร่อยที่คุณชนะเกริ่นเอาไว้ค่ะ

ที่จังหวัดเลย

ไปเลยที่นี่เนี่ยเขามีทั้งอาหารการกินที่ท่องเที่ยวเยอะแยะ
วันนี้จะพาไปกินข้าวโพดตักหงายค่ะคุณผู้ชมค่ะ

แต่รสชาติถ้าได้กินแล้วต้องชอบใจแน่เลย
เพราะว่ามันหวานมันนุ่มมันอร่อยเหลือเกิน
โอ้โหกินแล้วบินขึ้นท้องฟ้าไปเลยไหม

อร่อยแค่ไหนคุณยุธยาตุ้มมีพาเราไปชิม

เมืองที่ขึ้นชื่อว่าทะเลแห่งภูเขาอย่างจังหวัดเลย

ทำให้ข้าวโพดบ้านๆธรรมดาธรรมดาแตกต่างจากที่อื่นครับ
เห็นแต่ภูเขาขอบฟ้า เสียงนกกา กูร้องก้องไพร แม่นอกจากอำเภอด่านซ้ายนะครับ
จะมีหน้ากากดังก้องโลกแล้วนะครับ

ข้าวโพดตักหงายหนึ่งเดียวในประเทศไทย

ทำตัวเป็นนุ่มชาวไร่เนียนไหมครับคุณผู้ชม
งานนี้ต้องบุกให้ถึงไร่ข้าวโพดตากหงายเลยครับ
เพราะอยากรู้เหลือเกินว่าข้าวโพดฝักเล็กมีดีอย่างไร
ก็ได้พบกับป้าอ๋องเจ้าของไร่ข้าวโพดคนนี้แหละครับ
ข้าวโพดนี่น่ะเหรอตั้งแต่ป้าอ่องเกิดมา
โตรู้ภาษาแล้วก็เห็นเลยล่ะ

คนแก่เขาบอกให้เอามากินดู
ป้าก็เอาเลยไปกินอร่อยก็เลยปลูกขาย
ทีแรกก็ปลูกให้กินเฉยแหละ
แล้วมันอร่อยทีนี้เขามาถามซื้อ
ก็เลยมาขายแล้วก็มีแม่ค้ามารับ
ป้าก็เลยตั้งร้านขายหน้าทางเลย
ประมาณสักสามสิบกว่าปีแล้วมั้ง

เมื่อก่อนป้าไม่ขายปลูกกินเฉย

พันธุ์พื้นเมืองของจังหวัดเลย นิยมปลูกในพื้นที่สูง
โดยเฉพาะอำเภอภูเรือด่านซ้ายและก็นาแห้ว
ถ้าสีขาวรสชาติจะหวาน
หากเป็นสีม่วงจะเหนียวนุ่มขึ้น
ส่วนใหญ่คนจะนิยมสีขาวอมม่วง
เพราะรสชาติหอมหวานเหนียวนุ่มกำลังดี

เป็นที่มาของชื่อข้าวโพดตักหงาย
มันจะเหนียวแล้วก็นุ่มหวานนิดจ้ะ

กินอิ่มมากเลยแล้วลืมจนตักหงายเลย
ท้องค่ะหงายท้องเงิบเลยล่ะ

ข้าวโพดตักหงายใช้เวลาปลูกประมาณ เจ็ดสิบ วัน

จะได้ผลผลิต สองถึงหก ฝักต่อต้น
ราคาส่งฝักละ หนึ่งถึงสอง บาท
หากนำไปต้มขาย เจ็ดถึงสิบ ฝัก ราคา ยี่สิบ บาทครับ
เกษตรกรจะมีรายได้ สองถึงสี่หมื่น บาทต่อไร่เลยทีเดียว

รายได้จากการขายข้าวโพดตักหงาย

เพราะไม่ต้องเสี่ยงกับราคาที่ตกต่ำ
เนื่องจากข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หรือข้าวโพดหวาน
ที่อื่นมีปลูกกันเกลื่อนกลาด
แต่ข้าวโพดตักหงายมีเฉพาะในจังหวัดเลยเท่านั้น
หากปลูกนอกพื้นที่รสชาติก็จะเปลี่ยนแปลงไปครับ
เขาเอาไปปลูกอยู่แต่เขาก็ดูไม่เป็นไง
แบบว่าข้าวโพดนี่มันจะกลายพันธุ์นะ

เท่าที่จะขายหมดในแต่ละวันเท่านั้น